ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อคุณผู้ชมครับมีเรื่องราวร้อน
ของคนที่ขับรถอารมณ์ร้อนมาฝากกันเป็นประจำนะครับช่วง
ก็ออกมาบ่อยล่าสุดเนี่ยมีกล้องวงจรปิดสามารถไป
จับภาพถนนที่ริมถนนที่หัดใหญ่ครับเป็นชายสองคน
คุณผู้ชมครับเขาทะเลาะวิวาดกันจากปัญหาเรื่องของ
การขับรถที่ไม่พอใจไปชมกันหน่อยครับ
เมื่อช่วงเย็นของวันนี้นะครับก็เกิดเหตุผู้ขับรถจาก
ยานยนต์แล้วก็รถเก๋งทะเลาะวิวาดกันคุณผู้ชมดูใน
กลมสีแดงที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับบนถนนพลพิชัย
ครับเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับโดยภาพวงจรปิด
ก็สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดเลย ซึ่ง
จากภาพแสดงให้เห็นว่ามีชายชุดดำวิ่งตาม
รถยนต์รถเก๋งสีดำคันหนึ่งแล้วก็ใช้หมวกกันน็อ
ฟาดเข้าไปที่กระจกด้านข้างของรถนะครับ
ไปสามครั้งจนกระจกแตกเลยครับก่อนที่คนขับรถเก่ง
ซึ่งเป็นชายรูปร่างอ้วนสวมเสื้อสีฟ้าในภาพดูนะฮะ
ก็เปิดกระจกแล้วก็เปิดรถประตูลงมา
แล้วก็เกิดการโต้เถียงกันขึ้นมานะครับ
ที่ทั้งสองคนนั้นจะชกต่อยกันกลางถนน
โดยที่ไม่สนใจรถที่วิ่งผ่านไปมาเลยนะครับ
ทั้งคู่ใช้เวลาในการชกต่อยกันกลางถนนประมาณสามนาที
ก่อนที่จะมีชายนะครับเป็นเพื่อนชายของคนเสื้อดำเนี่ยพยายามเข้าไปห้ามเอาไว้
รวมทั้งตำรวจเองเป็นตำรวจจราจรซึ่งอยู่ที่ป้อมสัญญาณไฟ
ห่างออกไปประมาณร้อยเมตรก็เข้าไปแยกทั้งสองคนออกจากกัน
สำหรับสาเหตุที่ทั้งสองฝ่ายทะเลาะกันนั้นทราบมาว่า
จากเรื่องที่คนขับรถเนี่ยเบียดกันครับ
ทำให้คนขับรถจักรยานยนต์ไม่พอใจจอดรถแล้วก็วิ่งตามรถเก่งมาทัน
ขณะที่รถเก่งนั้นจอดติดไฟแดงอยู่แล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาดกันขึ้นมา
อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ตำรวจนั้นได้เข้าไปยุติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายก็เคลียร์กันครับ
ซึ่งหากฝ่ายใดไม่ยอมก็ให้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่เพื่อเอาผิดกันเองนะครับ